ธุรกิจโดนไปสี่สิบสองล้านล่าสุดอีกคนนึงโผล่มาผมโดนไปล้านสามอีกคนนึงลูกสาวฉันโดนทำร้ายร่างกาย
มาดูความคืบหน้าแต่ละเคสว่าเป็นอย่างไร
สามารถตามจับกลุ่มตัวได้หรือเปล่านะครับ
กรณีแรกไปดูที่เรื่องของนางสาวกัลพัฒน์พิพัฒน์วิรกุลกันก่อน

คือเป็นผู้เสียหายเดินทางมาพร้อมกับสามี

ชรว่าถูกร่างทรงชื่อซิมเนี่ยหลอกเงินไปลงทุนสี่สิบสองล้านบาท
ทำไมถึงโดนเขาหลอกขนาดนั้นเขาบอกว่า
คือเขาเอาความเชื่อมาแอบอ้าง
เรื่องการแสดงอภินิหารการเข้าทรงคือเป็นร่างทรงของหลวงพ่อเปิ่น

ที่สำคัญที่มันทำให้เป็นการไขก๊อกที่ไปเชื่อเขาคืออะไร
เรียกวิญญาณของลูกที่เสียชีวิตมาเข้าร่างทรงได้

แล้วก็ยอมที่จะเอาเงินไปลงทุนกับเขาสี่สิบสองล้านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดไปที่สอนอนหนองจอก
ไปเจอผู้เสียหายเพิ่มเติมสองคน
คนแรกคือนายพาราดรจันแจ้งอายุสี่สิบสามปี

เขาบอกว่ารู้จักกับซิมร่างทรง
เพราะพี่ชายแนะนำให้รู้จักกันเมื่อปลายปีหกหนึ่ง
จากนั้นถูกหลอกเอาเงินไปล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท

ต้องเคลียร์เงินที่โรงงานต้องการยืมเงินก่อน๓แสน

ครั้งที่สองยืมเงินไปซื้อที่ดินยี่สิบไร่
เส้นทางถนนคู่ขวาเขตหนองจอกไปทำบ้านจัดสรร
แบ่งผลประโยชน์ให้เป็นเงินสามแสนบาท
ครั้งที่สามเอาเงินไปอีกเพิ่มซื้อที่ดินอีก๓๕๐๐
ครั้งล่าสุดอ้างว่าไม่ได้โฉนดที่ดินต้องการเงินอีกสี่แสนบาท
เสร็จเป็นหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ
นายพรดรเขาบอกว่านางซิมเนี่ยนะทำไมถึงเชื่อล่ะ
เขาเป็นคนพูดจานน่าเชื่อถือมาก
พูดจาดีบุคลิกดีเป็นร่างทรงแต่งตัวดีอะไรแบบนี้

ประมาณนั้นนะฮะเขาอาจจะมีแบบของหรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ
พูดจนคนเชื่อนะฮะแล้วหลังจากซิมได้เงินก้อนสุดท้ายไป
ขึ้นมาเองว่าเฮ้ย โดนหลอกหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าไปถามเจ้าของที่ดินเขาบอกว่าโอ้ยนางซิมเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งจ่ายเงินตลอดไม่มีการมาจ่ายเงินซื้อที่เลยนะเขาก็เลยถูกหลอกจนหมดตัวครับนะแล้วก็สิ้นหวังจะได้เงินคืนค่ะ อืม
แต่ไม่ได้ถูกหลอกเรื่องของร่างทรงอะไร
เพียงแต่ว่าเขาพูดจาดีมาหลอกให้ไปลงทุน
กับเรื่องของการซื้อขายที่ดินเท่านั้นอันนี้ก็ล้านสามหมดตัวเหมือนกัน
อีกคนนึง เขาบอกว่า ลูกสาวของเขาเนี่ยนะ นะฮะ
อยู่ที่โรงงานซึ่งแม่เขาลงทุนให้กับนางซิม
และให้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่ด้วยกันนะมีห้องให้อยู่อย่างดีเลย
แต่ว่าตอนนั้นไปอยู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อยู่มาห้าเดือนตลอดเวลาเนี่ยนางซิมก็อยู่ด้วย
คือผู้หญิงคนนี้ลงทุนสร้างโรงงานกับนางซิมแล้วอยู่ให้ลูกไปอยู่ด้วย
บังคับให้เธอโกหกทุกคนตลอดนะหมายถึงว่าโกหกแม่ของตัวเธอเองนะฮะ
ว่าทำงงทำงานทำธุรกิจแต่ว่าจริงแล้วไม่ได้ทำ
พอขัดใจโดนทำร้ายร่างกายปางตายโดนทุบตีครับนะฮะ
แต่บอกแม่ไม่ได้เพราะนางซิมยึดโทรศัพท์เอาไว้ นะฮะ
พร้อมบอกว่าปวดใจมากเลยนะที่แม่ไว้ใจให้เธอไปอยู่
ความดูแลของนางซิมในโรงงานที่แม่ลงทุน นะฮะ
และโกรธมากโกรธแค้นมากอยากให้นางซิมมารับกรรมที่ทำเอาไว้ครับ
หนักมากอะคือแบบเกือบเจียนตายเลย
ใช้ยังไงใช้อะไรทำร้ายเรา?
มีพัดลมมีอะไรอะหวายมีมือ
มันแบบมันกระชากหนูอะมันชากผมหนูเดินพื้น
แล้วมันก็สาดน้ำแล้วมันก็มันเอาตัวหนูใช่ไหม
หนูอะแบบหนูมันผลักหนูลงเข้าไปตรงพื้นแล้วมันก็เหยียบหนูเลย
แล้วแบบอุ๊ยแบบแย่มากแบบเหมือนนรกบนดินอะ
แล้วรู้ไหมเขาสร้างสตอรี่บอกแม่หนูว่ายังไง
เขาบอกว่าหนูว่าดื้อกับเขาหนูว่าไม่เคยอยากจะคุยกับเขาเลย
ไม่ได้อยากคุยหนูก็ไม่อยากคุยกับเขาเลยหนูไม่เคยแบบอยากไปยุ่งกับเขาเลย
แต่ว่าเนี่ยหนูอยู่ในห้องหนูอยู่ในห้องหนูอยู่ดี
ก็เปิดประตูเข้ามาซ้อมหนูเลยอะ
อันนี้เป็นผู้เสียหายสามรายสูญเงินไปสองบาดเจ็บร่างกายไปหนึ่งนะฮะ
ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความบอกว่าโอ้โหคดีช่อโกงอะนะ
จริงหมดอายุความไปแล้วแหละตั้งแต่สามเดือนแรกนะฮะ
เหตุการณ์ที่ผู้เสียหายถูกหลอกเงินมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้า
ก็ยังไม่สามารถจะไปดูข้อหาอื่นได้เพื่อจะแจ้งข้อหาอีก
นะส่วนเงินสี่สิบสองล้านแม้เอกสารยืนยันการโอนเงินจะหายไป
แต่ต้องไปดูพยานหลักฐานยังมีเอกสารประกอบอยู่อื่นเพิ่มเติม
ขณะที่ตัวของร่างทรงตอนนี้ถือว่ายังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา

ซึ่งตำรวจต้องติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ